เอามาต่อกันที่เรื่องความรักอันน่าปวดหัวกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับสาวมาสเมกาแดน
ก่อนหน้านี้เธอบอกมาว่ามีปัญหากับสามี
เคลียร์กันไปแล้วน้อยอกน้อยใจว่าอย่างนั้น
แต่ท้ายที่สุดเธอออกมาใหม่
ออกมาบอกใหม่ว่าที่พูดไปครั้งก่อนเนี่ยโกหก
เออแล้วก็โกหกคนทั้งประเทศด้วย
แต่จริงคือจะบอกว่าไม่ได้อยากจะทำแบบนั้น
เดี๋ยวดิฉันย้อนกระแสดราม่าสุดรันทศสุดรันทศ
ข่าวก่อนให้ฟังก่อนแล้วกันนะคะเรื่องที่ว่าชีวิตตกอับ
ถูกสามีกรุงสุขสรรค์ทิ้งไปมีผู้หญิงอื่นนะฮะ

ตอนนั้นมันจบลงด้วยดีตรงที่ฝ่ายสามียืนยันว่าที่หายหน้าหายตาไป
เพราะว่าทุ่มเทเวลาให้กับการทำหนังเรื่องอีปึกมหัศจรรย์วันแห่งศรัทธา
ด้านสามารถก็ยอมรับว่าเออที่ให้ข่าวอย่างนั้น
เป็นเพราะว่าเธอน้อยใจสามีที่ไม่มีเวลาให้
ประกอบกับสุขภาพร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง
ก็อาจจะคิดว่าเออสามีอาจจะไม่รักก็ได้นั่นเองนะคะ

แต่ว่าล่าสุดเอาใหม่แล้วนะลืมเรื่องเดิมไปก่อน
สามารถขอสารภาพหมดเปลือกกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐออนไลน์เลยนะคะ
บอกว่าหลังจากที่เธอเองเป็นคนออกมาบอกว่า
กุเรื่องเลิกกับสามีเพราะว่าน้อยใจนั้น
ขีดเส้นใต้เลยนะคะที่แท้จริงแล้ว
เธอถูกสามีทิ้งจริง
ไปอยู่กับผู้หญิงคนอื่นนะฮะ
แต่อดีตสามีขอให้แก้ข่าวให้
เพื่อที่ว่าหนังเรื่องอีปึกที่ลงทุนสร้างจะได้มีคนมาดูหน่อย
หากว่าได้เงินมาก็จะเอามาถ่ายบ้านคืนให้ด้วย
เนื่องจากว่าสามีเอาบ้านไปจำนองเพื่อหาเงินมาทำหนังค่ะ

เพราะตอนนั้นไปจำศีลอยู่ที่วัด
รู้ตัวอีกทีก็ตอนที่นายทุนมาที่บ้านกันแล้ว
ซึ่งตอนที่ให้นักข่าวสัมภาษณ์ในช่วงนั้น
สามารถบอกว่านอกจากจะโดนแฟนเพลงด่า
บอกว่าเป็นคนโกหกปลิ้นปล้อนคนในโลกออนไลน์ก็ด่า
เธอบอกว่ายังถูกเพื่อนแล้วก็ครอบครัวด่าด้วยอีกนั่นเองนะคะ
ด่าด้วยถ้อยคำที่เธอรู้สึกช้ำอกช้ำใจเหมือนกัน
แต่ด้วยความหวังว่าสามีจะถ่ายบ้านให้

ก็คือยอมโกหกตามคำขอของสามีไปนั่นเอง
เพราะว่าเธอเหลือบ้านหลังนี้เป็นหลังสุดท้าย
สามารถถึงกับหลังน้ำตาไม่เอาไม่อยู่แล้ว
กั้นไม่ไหวแล้วต้องหลั่งออกมาเลยทีเดียว

อกจากนั้นค่ะสามารถก็ยังบอกอีกด้วยนะคะว่า
รู้สึกผิดที่ต้องโกหกคนทั้งประเทศ
แต่ที่ต้องทำเพราะว่าเธออยากมีที่ซุกหัวนอน
อันนี้ที่พูดไปทั้งหมดตามที่สามารถบอกทั้งหมดเลย
หลังจากการเปิดเผยของสามารถค่ะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวีของเราก็พยายามแล้วล่ะ
ติดต่อไปยังคุณกรุงสุขสรรค์สามีของคุณสามารถ

แต่ว่าจะสอบถามข้อเท็จจริง
ไม่สามารถติดต่อได้จนกระทั่งตอนนี้นะคะ
ถ้าเกิดว่าคุณกรุงสุขสรรค์เองอยากจะชี้แจงว่า
ไม่ตรงกันกับที่ความเป็นจริงหรืออย่างไร
ติดต่อกลับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐมาได้เลย
หรือว่าถ้าเกิดว่าพร้อมอยากจะพูดจากันเมื่อไหร่เนี่ย
บอกเราได้เลยเราจะได้รับฟังความจริงทั้งสองฝ่ายนั่นเอง
ทั้งฝ่ายของคุณสามารถแล้วก็ฝ่ายของคุณครู
ดูซิว่าคราวนี้จะมีหนังม้วนไหนตลบกันไปอีกหรือเปล่า

คนที่อยากรู้ก็ยังอยากรู้อยู่เหมือนกันว่า

ไม่ไงที่สำคัญคือแฟนอยากจะรู้ว่าความเป็นมาเป็นไป
ความเป็นจริงของชีวิตเนี่ยเป็นยังไง
จะได้ติดตามแล้วก็จะได้ให้กำลังใจกันได้ถูกไงคุณนะคะ